ไปดูอึงอ่างกันหน่อยช่วงนี้ฝนตกแล้ว
นะจับกินจับขายมาเลยดีกว่า
ตามไปดูค่ะ ไปไปตอนกลางคืนนี่แหละคุณผู้ชม น่ากลัว

ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกคุณชนะนอกจากคุณแล้วเนี่ย
ที่บ้านเริงตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เจาะแก่การจับอึงอ่างจริงเพราะว่าฝนเนี่ยเพิ่งตกนะแล้วก็หยุดใหม่
แล้วอึงอ่างมันจะออกมาหากินมาผสมพันธุ์แล้วก็มาเล่นน้ำฝนส่งเสียงร้องระงมไปทั่ว
อุปกรณ์มีอะไรบ้างล่ะต้องใส่รองเท้าบูธไฟหม้อแบตแบบที่ติดศีรษะ
แล้วก็มีถุงตะข่ายและไม้ตะปบเนี่ยเลยอย่างนี้เลย
แล้ววิธีการถ้าเขาเจอเขาก็ตะปบปุ๊บแล้วก็เอามือจับมันผ่านตะข่าย
เสร็จแล้วก็ เอามาอวดโฉมนี่ได้ตัวนี้นะถ่ายรูปไว้ท้องป่องท้องอ้วนเลยทีเดียว
ชาวบ้านบอกว่าที่จับได้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอึ่งแดงและอึ่งเผ่านะคะ
เขาจับได้แล้วเอาไปขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หรือถ้าหากว่าไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยคุณผู้ชม
หลายคนก็เดี๋ยวนี้หันมาทานกันนะล้างทำความสะอาดดีปรุงให้สุก
คุณผู้ชมเขาก็ชอบกันหลายคนอย่างเมนูเด็ดนะคะแล้วก็ยอดฮิตเหลือเกิน
ถ้าไปตามร้านอาหารอีสานเนี่ยคุณผู้ชมเตรียมสั่งเลย
ต้มยำอึงอ่างใส่สมุนไพรไทย ต้มอึ่ง ว้าว
ย่างอึ่งย่างหอมเนื้อปุ๋ยนิ่มอร่อย
พอออกมาเป็นอาหารแล้วอย่างนี้ ค่ะนะแม้
แม้ว่าสีสันมันจะดูไม่น่ารับประทานแต่หลายคนได้กินแล้วจะติดใจ
ผัดเผ็ดอึงอ่างก็ได้นะหรือบางคนจะเอาไปทำเป็นปลาร้าปลาร้าอึ่งนัว
เก็บเอาไว้ปรุง เนาะ อันนี้เคยได้ยิน
บางคนไม่รู้ว่าปลาร้าบางชนิดแต่ทำมาจากอึ่ง เพราะว่าตักตักขึ้นมาเห็นอึ่งตกใจ
จริงจริงเขาทำปลาร้าอึ่ง แต่เขาจะบอกก่อนนะว่าปลาร้าอึ่ง
อันนี้ปลาร้าอะไรทำมาจากปลาทำมาจากอึ่งหรืออะไร

เอาไปสับแล้วก็ใส่กับเครื่องเทศเครื่องปรุงกันไป
นี่ปลาร้าอึงนี่แหละ
มาเป็นตัวตัวเป็นต่อนเลยทีเดียว
นี่เนี่ยปลาร้าอึ่ง โอ้โห
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตล่ะคุณผู้ชม
ก็ทานกันไปมันก็เป็นธรรมชาติแหละ
อยู่ที่ชอบไม่ชอบใครกล้าทานไม่กล้าทาน
บอกเลยนะว่าลองอาหารมาก็หลาย
ไปถ่ายรายการมาก็เยอะ ค่ะ
ข้ามผ่านการกินอึ่งไม่ได้จริง

เอาเป็นคุณอะตลอดกินกินอ่อมอึ่ง
เฮ้ย ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ช่วงนี้ผม

ผมอิ่มแล้วด้วยเรื่องของเรื่องผมกินข้าวมาแล้ว
มันแล้วแต่คนแต่บางคนเขาชอบก็มีเพราะมันเป็นวิถีชีวิตอย่างที่คุณชิสาบอกอะไร